เอาละค่ะคุณผู้ชมคะถามหนุ่มทั้งสองคนข้างดิฉันดีกว่า
เขาบอกว่าผู้ชายเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยจะโฟกัสทีละอย่าง

แต่ผู้หญิงเวลาจะทำอะไรโอ้ยกินข้าวเอ่ยดูหนังแชทไลน์ไปด้วย
คือทำพร้อมกันจริงหรือเปล่าถามผู้ชายก่อน
คือผู้ชายเป็นคนไม่ละเอียดอ่อนนักเอาจริงนะ
ก็คือทำให้จบไปอย่างหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่น
บางทีเล่นโทรศัพท์อยู่เพื่อนถามไม่ได้ฟังนะครับไม่ได้ยิน
คือต้องโฟกัสทีละอย่างทีนี้มาดูผู้หญิงคนนึงค่ะ
เขาขับรถค่ะคุณผู้ชมขับรถอยู่บนทางด่วนนะคะ
แล้วในขณะที่ขับรถนั้นกำลังทานพาสต้าสลัดจากถ้วยไปด้วย
อันตรายหรือเปล่าทีนี้หลายคนที่ขับรถไปด้วย
นะคะก็รู้สึกกังวลเรื่องของความปลอดภัยไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะเป็นภาพที่เราแคปมาให้เห็น
แบบใกล้ๆเท่าที่ได้

เขากำลังเป็นภาพจากโทรศัพท์มือถือค่ะ
คือเห็นไหม ถือถ้วยชามด้วยเนี่ย
กำลังทานพาสต้าสลัดในถ้วยด้วยช้อนซ่อม
ขณะที่ขับรถเร็วด้วย
ความเร็วประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ที่การจราจรก็ไม่ได้โล่งนะ

ทีนี้ความตกตะลึงของเพื่อนร่วมทาง
ก็เลยกังวลเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนค่ะ
ซึ่งผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์ก็เปิดเผยว่า

เห็นพฤติกรรมการขับขี่ที่เป็นอันตรายของผู้หญิงรายนี้เนี่ยนะคะ
บริเวณแยกสิบห้าก็เลยตัดสินใจ
ทำยังไงดีล่ะขับแซงขึ้นด้านหน้าเลย
เพื่อให้ผู้ที่นั่งมาด้านข้างถ่ายภาพคนขับรถคันนี้
ไปพร้อมกับการบันทึกภาพด้วยกล้องวิดีโอ

คือไม่ใช่คนขับถ่ายคนนั่งข้างถ่ายใช่ไหมใช่ค่ะ
ไม่ต้องกังวลคือคันข้างใช่ไหม

แต่ว่าผู้หญิงคนนี้นะไม่รู้สึกตัวเลยคุณ
ตาหนึ่งก็ต้องเหลือบมองถนน

แต่คุณดูสิมันก็ไม่ได้โล่งมากขนาดนั้นนะ
ก็ยังมีรถคันอื่นมาอันนี้น่ากังวลเหมือนกัน

สำหรับผู้ที่จะเดินทางในท้องถนนในช่วงนี้ด้วยนะครับ